มันเข้ารักษณะปรับปรุงซ่อมแซมได้ไหม
คือจะเอาของเดิมกลับไปสร้างได้ไหม
เพราะว่าที่มันต้องซ่อมแซมฐานรากมันไม่ดีแล้ว

กรณีซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
เรามักจะสร้างขึ้นมาใหม่ในกรณีซึ่งอาคารมันพังทลายไปแล้ว

พระธาตุพนมโดนฟ้าผ่าพังทลาย เราสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
มันก็หารูปถ่ายมาหลักฐานอะไรอย่างนี้
แต่อาคารหลังนี้เนี่ยมันยังไม่พังทลายไงครับ

เพราะฉะนั้นจะไปสร้างขึ้นมาใหม่โดยใช้หลักการคล้ายๆกับ
พระธาตุพนมไม่ได้ ถ้าถามผมนะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ควรจะเป็นสำหรับอาคารหลังนี้เนี่ย
ก็คือเสริมส่วนที่มันไม่แข็งแรง
อันไหนมันสภาพดีก็เก็บมันไว้
โดยหลักการทั่วโลกจะใช้วิธีนี้ ค่ะ

อันที่หนึ่งเนี่ยผมอยากรู้ว่ารายงานการสำรวจอาคาร
ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยมีไหม

ทั้งหมดทั้งหลังเนี่ยมันกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่

อันที่สองเนี่ยสภาพที่บอกว่ามันโทรม
มันโทรมจริงแค่ไหนอย่างไร

หลังจากนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมิน
หรือเปล่าว่าหลังจากที่คุณทำรายงานการสำรวจขึ้นมาแล้วเนี่ย

คุณใช้วิธีไหนในการประเมิน
ว่าเช่น ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องรักษามันไว้บางส่วน
ก็แปลว่าคุณก็ไม่แตะบางส่วนที่มันดีอยู่ใช่ไหมครับ

คือสมมุตินะคะสมมุติว่าผ่านหนึ่งผ่านสองหมดเลย
คือข้อสามที่อาจารย์บอกคือยังต้องประเมินวิธีการ

ไม่ใช่สมมุติผ่านหนึ่ง สอง สาม สามแล้วก็เออมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ
นั่นก็แปลว่ามันต้องมีหลักฐานสิครับว่ามันต้องเป็นใช้วิธีนี้
คุณโชว์หลักฐานได้เปล่าว่าว่าคุณคุณให้ใครเป็นคนประเมิน

อาจารย์ขอถามเสริมก่อนก่อนไปข้อต่อไป
คืออย่างนี้นะคะคืองบเป็นของมหาดไทยเพราะเป็นของจังหวัด
คนที่ดูแลพื้นที่คือกระทรวงทรัพย์ก็คือในนามกรมอุดนั่นแหละนะคะ
แล้วก็มีสำนักในการดูแลพื้นที่

ผู้เชี่ยวชาญสมมุติว่าโดยปกติในประเทศของเราเนี่ยครับ
แล้วก็บอกว่านี่คือคนที่สามารถทำงานนี้ได้
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสถาปนิกที่ทำงานด้านนี้จนมีความรู้ความสามารถ
แล้วเป็นที่นับหน้าถือตาในแวดวงว่าคนนี้รู้จริง

เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่ทำงานลักษณะนี้จะอยู่ในกรมศิลปากร
เข้าใจ ไหมครับ ส่วนใหญ่ในกรมศิลปากรหรือก็จะเป็นเอ่อส่วนใหญ่จะอยู่ในกรม ศิลป์ค่ะ
สถาปนิกที่เปิดบริษัท แล้วก็ทำเรื่องอนุรักษ์ขึ้นมา
ก็มีหลายคนที่ผมรู้จักอย่างนี้เป็นต้น
เขาก็จะไปบอกได้ว่าหลังจากเข้าไปดูแล้ว
เราจะต้องใช้เทคนิคและวิธีการไหนที่มันถูกต้องสำหรับอาคารหลังนี้
อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกก็คือว่าหนึ่งถ้าไม่เป็นรัฐเอง

ในประเทศของเรา ในในหน่วยงานรัฐนะคะ
ก็จะอาจจะเป็นเอกชนซึ่งอย่างน้อยต้องเป็นที่ยอมรับในแวดวง

นะคะ เดี๋ยวกรมศิลป์ค่อยว่ากัน
เอาเอาแวดวงของอาจารย์ก่อนค่ะสถาปนิกที่เชี่ยวชาญด้านนี้ที่เป็นเอกชน
มีใครได้รับงานนี้หรือรู้งานนี้หรือรู้มาก่อนไหมว่าจะเกิดอย่างนี้ที่แพร่ค่ะ
ไม่มีใครรู้เท่าที่เท่าที่คุยกัน เหตุผลก็คือว่า เขาใช้คำว่าโครงการปรับปรุงไงครับ
คือความรู้สึกของเราคือทำให้มันดีขึ้นใช่ไหม

มันก็จะกลับไปที่ผมพูดต้นรายการว่าการปรับปรุงเนี่ย
ปรับปรุงเฉพาะส่วนที่มันสึกหรออันไหนมันดีก็เก็บมันไว้

ใครจะไปคาดคิดว่าวิธีการปรับปรุงของเขาคือการลื้อมันออกมา
แล้วก็กองให้สิ่งที่เราเห็น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาบอกว่าจะเอาไอ้ที่มันอยู่ในกองน่ะ
ขึ้นไปแปะแล้วก็กลายเป็นอาคารหลังใหม่

เข้าใจค่ะแต่แบบแหมมันก็อาจจะไม่มีที่เก็บเฉพาะอะเนาะอาจารย์
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าจะพูดอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์นะครับ

เพราะว่าก่อนดำเนินงานคุณต้องเข้าใจหลักการ
หรือว่าวิธีการทำงานทั้งหมดก่อนสิ
แปลว่าคุณต้องเตรียมพื้นที่สิว่าไม้จะไปกองอยู่ตรงไหน

สมมุติว่านะคะว่าถ้าจำเป็นต้องลื้อทั้งอาคาร
เพราะว่าตามข่าวคือรากฐานมันเสียหาย
คือการเอามากองไว้แบบนี้ถือว่าโอเคไหม

แล้วจะไปเตรียมที่ใหญ่ขนาดนั้นไว้ไหนอะคะ
ก็ที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นสนามย่าใหญ่บึ้มขนาดนั้น

ก็ที่มันไม่ใช่อยู่ในชุมชนแออัดนี่
อาจารย์หมายถึงว่ามันอาจจะต้องมีลักษณะการสร้าง พื้นที่ชั่วคราว
อย่างน้อยก็กันน้ำกันฝนอะไรแบบ นี้ใช่ไหมคะ ถูกครับใช่ครับ

คือไม่มีทางเลยสมมุติว่าจะใช้ไม้เก่าแล้ว
มากองไว้เหมือนกับในที่โล่งแบบนี้
อย่าลืมนะครับตอนนี้เราเข้าฤดูฝนนะ

อันนั้นทางแรกคือสถาปนิกด้วยกัน
ไม่ไม่มีใครได้ข่าวนี้ก่อนหรือว่าไม่มีใครได้รับงาน

คือกรมศิลป์เนี่ยนะคะจากข่าวก็คือว่ากรมศิลป์ได้รับเอกสาร

ก็เลยยังไม่ได้มีการดำเนินการขั้นถัดไป

แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันไปขลุกขลัก
หรือว่ามันจำเป็นต้องมีกรมศิลป์หรือไม่ด้วยซ้ำไปนะคะ
เพราะฉะนั้นคือก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ทีนี้ในส่วนนี้กรมศิลปก็เพิ่งเข้ามาตอนที่เป็นข่าว

ถ้าเราสรุปภาพรวมทั้งหมดที่อาจารย์บอกนะคะ
หนึ่งคือคุณมีรายงานการสำรวจจริงหรือเปล่า
สองตกลงที่สมมุติว่าถ้ามีการสำรวจ

แล้วถ้าเอาโซมจริงนะคะต้องทำ
สามก็คือประเมินอีกทีว่าใช้ทางเลือกไหน

มันมีข้อสี่ลงมาได้เหรอคะในเมื่อ

บอกก็ลากฐานมันก็ต้องเอาออกทั้งหมดล่ะค่ะอาจารย์

เคยเห็นในคลิปไหมที่ประเทศจีนเขายกอาคารทั้งหลัง

อาคารสถานีรถไฟเก่าๆที่จิระขอนแก่น

ก็ใช้วิธีนี้ยกทั้งหลังแล้วก็ลากออกไป

เราไปข้อต่อไปก็คือ
เมื่อไม่มีแล้วก็เลยใช้วิธีนี้
อาจารย์ที่ฉันพยายามจะเข้าใจทางหน่วยงานรัฐ
เพราะว่าจริงมันมีเอกสารรับรองทุกสิ่งอย่างหมดเลยนะ

เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกไงครับว่าการปรับปรุงของเขา
เขาจะใช้เทคนิคแบบไหนหน้าตายังไงเขาบอกเราไหม

หรือจริงเขาก็บอกกันข้างในเหรอคะอาจารย์?
ถ้าบอกกันข้างในมันก็ไม่เกิดข่าวอย่างนี้ไง

แล้วเขาจัดหมวดหมู่ที่ดีแล้วทำตำแหน่ง
ให้เรียบร้อยว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้พอจะเข้าใจได้เพราะคือเทคนิคที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก

แต่คราวนี้สิ่งที่เราเห็นก็คืออย่างเช่น
แกะสลักที่เป็นสีเขียวที่อยู่หน้าบันเห็นไหม
ไอ้นั่นคุณสามารถทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า

ไอ้กลมๆเนี่ยเท่าไหร่ กี่เซน ดู ดู อะเถียงแทนไม่ถูกเลย ใช่ไหมคุณก็ไม่รู้เพราะคุณไม่เคยไปสำรวจมันจริงๆสม
นะเขาไม่มีรายงานการสำรวจแล้วคุณจะสร้างให้มันเหมือนเดิมได้ยังไง
อาจารย์อะไรที่เป็นข้อสังเกตได้ว่า
ไม่ได้เรียกปรับปรุงซ่อมแซมอะไรอะไรเป็นสิ่งที่สามารถตัดสินได้เลย
เอ่อตัวตัววิธีการก็อย่างมันจะกลับไปเรื่องเดิมที่เราคุยกัน
ครับโดยโดยโดยหลักสากลทั่วโลกที่เขาใช้กันในแวดวง
อนุรักษ์เนี่ยนะครับ ถ้าต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เขาก็จะบอกว่าส่วนใหญ่
มักจะมักจะนะครับมักจะใช้กับอาคารที่มันพังทลายไปแล้ว
โดยต้องไปขุดค้นโบราณคดีหาข้อมูลแล้วก็สร้างให้มันเหมือนเดิม
เท่าที่เอกสารมันมี โอเค แต่กรณีอย่างนี้เนี่ย ค่ะ
มันควรจะใช้วิธีการปรับปรุงฟื้นฟูมากกว่าการสร้างขึ้นมาใหม่
คราวนี้การปรับปรุงฟื้นฟูมันจะแตกต่างจากสร้างขึ้นมาใหม่

ปรับปรุงฟื้นฟูคืออาคารมันเห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่
มันไม่ได้พังทลายมันไม่มีหลักฐานมันมีอยู่

คุณต้องทำรายงานการสำรวจอย่างละเอียดก่อน
แล้ววินิจฉัยโลกให้ได้ว่าอาคารหลังนี้มันต้องการการรักษาแบบไหน
อาจารย์ตอนที่อาจารย์ไปเอาครั้งหลังสุดก็ได้ค่ะ
ครั้งหลังสุดที่ที่อาคารนี้อาจารย์ไปสักกี่ปีมาแล้วคะ
ของที่แพร่เหรอครับผมที่แพร่ผมไปเมื่อต้นปีที่แล้ว

ใช่เพราะว่าผมไปทำที่สถานีรถไฟแม่พวกอยู่
คือถ้าอาจารย์ไปเมื่อต้นปีที่แล้ว
ก็คืออาจารย์ไปหลังจากที่มีการของงบซะด้วยซ้ำไปถูกไหมคะ
เพราะว่างบขอในช่วงหกหนึ่งแล้วกว่าจะได้คือ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไปช่วงก่อนที่จะได้งบ

คำถามคือที่อาจารย์ไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยนะคะ
สภาพมันใกล้จะแบบพังทลายเอ็นเอียงง่อนแง่น

อาคารอายุประมาณร้อยกว่าปีมันต้องได้รับการดูแลเน
ถ้าสมมุติว่าอาคารหลังนี้มันได้รับการดูแลตลอดเวลา

ที่มันอยู่ใต้ดินที่มันซุดมันอะไรอย่างนี้

เห็นภายนอกมันก็สมบูรณ์ดีมันก็ไม่มีปัญหา
แล้วก็ในช่วงที่ผมไปหรือ

ก็ยังมีการเข้าไปใช้อาคารอยู่ไหมครับ

เพราะมันซุดมันโซมันยังไม่มีตัวนี้ไง
มันก็ยังมีการจัดกิจกรรมอะไรกันอยู่

เสี่ยงจะพังเสี่ยงจะซุด

คืออย่างน้อยป้ายคงปักไปนานแล้วใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าเออ

อะไรที่เป็นเนื้อหาดีกว่าเอาใหม่
ปุ๊บเอาสถาปนิกในแวดวงที่เกี่ยวกับอาคารโบราณสถานต่าง
คุยกันว่ายังไงคะอยากอยากฟัง
กระหน่ำมาเต็มมาหมดเลยเพราะว่าทุกคนคิดว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
แล้วทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
อาคารหลังนี้ทุกคนก็พูดถึงเมืองแพร่ก็พูดถึงใครก็ไปเที่ยวไปดูกัน
แล้วแล้วพอมันมันภาพอย่างที่เห็นกับป้ายที่อยู่ข้างหน้าสีเขียวที่เป็นไวนิล
แล้วบอกว่าจะปรับปรุงโดยภาษีของพวกเรา
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมันขัดแย้งกันไงครับ
คือคำว่าปรับปรุงเนี่ยมันควรจะอธิบายได้ใช่ไหมครับว่าทำไมต้องใช้อะไรอย่างนี้
ส่วนเรื่องเทคนิคและวิธีการว่าฐานรากเนี่ยมัน มันมันมันรับน้ำหนักไม่ไหวอะไรยังไง
รายงานการสำรวจอย่างมันก็กลับไปเรื่องเดิมอีกที่เราคุยกัน
คุณบอกได้หรือเปล่าว่าตรงไหนอะไรยังไงแค่ไหนที่คุณต้องทำ
คือจริงประเด็นมันไม่สามารถจะไปตรงอื่นได้
ถ้ายังไม่ได้เห็นตัวรายงานว่าได้มีการสำรวจแล้ว

อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายก่อนเรา โฆษณาก็คือว่า ฮะครับ

สมมุติว่าถ้าจะเข้ารักษณะฟื้นฟูอะ
แต่ว่าไหนมันเอาลงมาแล้วทำฐานรากใหม่แล้ว
วิธีอีกวิธีหนึ่งทำได้ไหมก็คือใช้ไม้ใหม่นั่นแหละ
แต่เป็นไม้ดีเหมือนกันนะคะแต่เป็นไม้ใหม่
แล้วก็ใช้ช่างอาจจะช่างในพื้นที่หรือคนที่เชี่ยวชาญ
แล้วทำให้เหมือนเดิมเป๊ะเลย รับได้ไหมคะ?
ถ้าของผมผมรับได้นะ
แต่ก็สิ่งที่มันผิดไปแล้วก็ต้องดำเนินการที่มันผิดไป
ทำผิดอะไรก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนส่วนสร้างขึ้นให้มันเหมือนเดิมเป๊ะเนี่ย
จะต้องเปิดให้ประชาสังคมเข้าไปตรวจสอบด้วยนะ
คือผมเน้นเรื่องขบวนการการมีส่วนร่วมมาก
ผมไม่ได้เน้นเรื่องว่าสุดท้ายแล้ว มันจะออกมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ตราบใดที่คนแพร่ยังไม่ได้รับรู้เรื่องทั้งหมด
ผมคิดว่าตรงนี้มันก็เกิดปัญหาภายในพื้นที่อยู่ดี
ขออีกหน่อยอาจารย์รู้จักคนที่แพร่อยู่แล้วด้วยใช่ไหม

คนแพร่ได้บอกอาจารย์ไหมว่าอาจารย์เนี่ยมันจะมีอันนี้คือก่อนหน้าข่าว
อาจารย์เคยได้ยินคนแพร่ถามไหมอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้จะมีแบบนั้นแบบนี้

รู้สิครับเพราะว่าเพราะว่าอาคารพวกนี้ก่อนจะทำโครงงาน
เมืองแพร่ไม่ใช่เมืองใหญ่อันที่หนึ่ง
อันที่สองกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องอนุรักษ์ก็รู้จักกันดี
ใครทำอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ทุกคนยินดีนะที่อาคารหลังนี้จะได้รับการปรับปรุง
คือก็ดีไงครับว่าจะทำให้มันดีขึ้น
แสดงว่าไม่มีคำถามในกรณีว่าถ้าจะทำแต่ประเด็นมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทำแล้ว
ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมวิธีที่ทำทำแบบนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าการปรับปรุง
การทำให้อาคารมันดีขึ้นเป็นเรื่องที่ทุกคนสนับสนุน
แต่วิธีการตั้งหากล่ะที่มันเกิดดราม่าทั่วประเทศตอนนี้